ที่จังหวัดปราจีนบุรีที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือ

งานนี้น่าจะมีอาถรรพ์ฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้อย่างที่บอกไว้ที่เก่าเวลาเดิม

นี่คือไอ้วันก่อนที่เราอ่านกันไปนะ
ควายท้องแก่ แล้วงานนี้เหมือนเหมือนอะไรนะ เออ
ตัวตายตัวแทน เออเฮ้ยเดี๋ยวมาอย่างนี้อีกทีนึง

อันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้าน มีชีวิตเหมือนกัน

เหตุการณ์นี้นิสสันกไก่ชชิงสองศูนย์เก้าแปดปราจีนบุรี
เหตุเกิดถนนสายสุวรรณสอนสายเก่า สามสิบสาม
บ้านโคกหอมตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีเห็นควายเมื่อสักครู่นี้

เอาดูรถก่อนสภาพด้านหน้ารถยับ
คนขับก็ช็อกว่าชนแรงขนาดไหน

ควายนี่คลี่แตกอะชนขนาดคลี่ติดอยู่ที่หน้ากระโปรงรถเลย

ส่วนควายเป็นควายท้องแก่เป็นควายเพศเมีย
อายุประมาณสักสิบปีขาหักสองข้าง

พญานาคตาแดง เฮ้ย เอาทำไมอะมายังไงคือชาวบ้านเนี่ย
พญานาคก็เหมือนกับว่ามีใครทำของไว้แล้วเอาพญานาคมาโยนไว้

เคราะห์เอากรรม มาวางไว้ตรงนี้มาฝากพญานาคตาแดงไว้ ค่ะ
พอใครผ่านไปผ่านมาก็อาจจะเจอเหตุการณ์ร้าย
แบบไม่คาดฝันได้เหมือนเหตุการณ์ครั้งนี้
ชาวบ้านก็มองแบบนี้นะฮะแต่ไปมา
นอกจากเหตุการณ์สะเทือนใจแล้ว
ชาวบ้านมองต่อเนื่องไปมีเลขส่งท้าย
ติดปลายนวมก่อนสิ้นปีอีกต่างหากฟังเสียงชาวบ้านฮะ อันนี้เป็นจอมปลวกนะ อ๋อเป็นตาตาเออตาตาพญานาคนะ ตรงนี้เป็นจอมปลวกครับ ห้าตาพญานาค นี่เป็นเลขอะไรนะ น่าเป็น ไม่หกแปดก็ แปดเก้านี่แหละ คล้ายๆทะเบียนรถเลย
รถชนควายนี่ห่างกันกี่วัน ห่างกันประมาณไม่ถึงสี่ห้าสามวัน
ท้องแก่ด้วยที่ว่าตายอะ น่าสงสารมากมืดแล้วทำไมปล่อยควายเดินไปมาก็ไม่รู้
อย่าหยุดยั้งนี่คือความเชื่อส่วนบุคคล
รถชนควายก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ

เจ้าของรถบอกชนควายก็อันตรายอยู่แล้วแต่คราวนี้ไม่มีเจ้าของควายทำยังไงดี
ตำรวจเลยบอกพี่พี่เอาควายไปขายเลย
เพื่อเอามาใช้ค่าเสียหายกับรถของพี่เขานะฮะ
เหตุการณ์นี้เจ้าของรถก็แบบกุ้มกุมขมับเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาควายไปขาย
จะได้สักกี่มากน้อยมา มาประทังในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องการซ่อมรถครั้งนี้ครับ